อาจารย์คะดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไป

หลังจากที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนทั่วไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ประชาชนจำนวนมากนะคะก็ได้เดินทางไป
ซึ่งทำให้ทางสำนักพระราชวังต้องมีการขยายเวลา
ในการส่งน้ำถวายหน้าพระบรมชายลักษณ์ออกไปจากกำหนดการแรกค่ะ
ประสบกรณิกรทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลมาเข้าแถวรอ
ที่บริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรี หน้าพระลานกันอย่างเนืองแน่นนะคะ
เพื่อรอเข้าไปภายในศาลาสหทัยสมาคม

หลังจากสำนักพระราชวังมีประกาศ

เข้าร่วมพิธีถวายน้ำสงพระบรมศพ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้
ทางสำนักพระราชวังได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ในฉลองพระองค์ ครุยราชภูสิตาภรณ์ประดิษฐานบนโต๊ะหมู่บูชาที่ประดับดอกไม้สีชมพู
โยงสายภูษามายังโอ่งบรรจุน้ำสรงพระศพ มาที่บริเวณห้องโถงทิศตะวันออกของศาลาสหทัยสมาคม
ขณะที่โถงฝั่งทิศตะวันตกถูกกันไว้สำหรับเหล่าทูตานุทูตข้าราชการระดับสูงที่เดินทางมาส่งน้ำถวายพระบรมศพ
สำหรับงานนี้ทางเจ้าหน้าที่อนุญาตให้คณะของฝ่ายข้าราชการสำนักพระราชวัง สำนักราชเลขาธิการ ซึ่งเป็นบุคคลถวายงานรับใช้ใกล้ชิด เข้าส่งน้ำถวายพระบรมศพ
โดยเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังพร้อมใจคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมพิธีค่ะ ด้วยการจัดระเบียบเป็นแถวเข้าออกนะคะ พร้อมทั้งตักน้ำสรงพระบรมศพใส่ขันทองขนาดเล็ก ยื่นส่งให้ค่ะ
ก่อนที่จะอนุญาตให้ประชาชนที่มาเฝ้ารอส่งน้ำถวายพระบรมศพต่อเนื่องแต่ด้วยประชาชนหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากทางสำนักพระราชวังขยายเวลาออกไปเมื่อวานนี้นะคะได้ขยายเวลาออกไปจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา
ส่วนบรรยากาศในเขตพื้นที่พระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของส่วนราชการที่ถวายงานสถาบันสูงสุดของชาติ ทั้งสำนักพระราชวัง สำนักราชเลขาธิการ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เป็นไปด้วยความเงียบเหงา
ข้าราชการทุกหน่วยงานที่มีจำนวนมากต่างอยู่ในความโศกเศร้าต่อความสูญเสียอันใหญ่หลวง หลายคนไปทำงานด้วยน้ำตานะคะแต่ต่างก็ต้องยอมรับความจริงและร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อถวายงานพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

มารอที่จะเข้าแถวยืดยาวเพื่อจะถวายน้ำสงฆ์ที่ศาลาสหไทยสมาคมที่ ว่านี้ ผมผมเข้าใจว่าตามต่างจังหวัดก็จะมีมี การถวายน้ำสงฆ์เช่นเดียวกันนะครับแต่ ว่า ยังไม่มีเวลาที่ไปติดตามข่าวคราวอะไรครับผม ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ